แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยนะฮะก็มันเข้าข่ายที่เวลาเราได้ยินข่าวชอบมีประโยคที่ว่าลูกฉันเป็นคนดี
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันคุณแม่เนี่ยไม่ทราบว่าลูกเนี่ยไปทำอะไรมาแต่ทำไมลูกฉันตาขวางดูหลอนดูแปลก
คิดว่าลูกโดนคุณสัยหรือเปล่าโดนคนทำของหรือเปล่าก็พาลูกไปหาพระให้ลดน้ำมนต์สวด เป่าอะไรเอาของออกเนี่ยนะ
ไปถึงเสร็จปุ๊บไม่ยอมฮะลูกเนี่ยไปทำร้ายพระสงฆ์ต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบสุดท้ายสอบไปสอบมาไม่ได้โดนของล่ะลูกคุณเสพยาจนหลอน แต่แม่ไม่รู้อะ ไปดูคลิปนี้ครับ อา ค่ะ
ต้องใช้สองสามคนคุมตัวจับตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยเก่งไปหมด
ส่งเสียงอะไรก็ไม่รู้ตอนแรกแม่คิดว่าลูกฉันโดนทำของหรือเปล่า
นะฮะก็เลยพาไปหาพระแต่ท่าทางเป็นแบบนี้เนี่ย
พระลดน้ำมงน้ำมนต์ให้ครับภาพที่เห็นคือเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอำเภอยางศรีสุราช
คุมตัวจับกลุ่มตัวล็อกตัวนายนิกรชุมแสงอายุยี่สิบหกปีนะฮะก็เป็นชาวบ้านนะฮะ
อยู่ที่บ้านสะดาวหวานหมู่สามตำบลนาภูอำเภอยางศรีราช ยางศรีสุราชที่มหาสารคาม
นะฮะเขาก็มีอาการอย่างเงี้ฮะตาขวางคุ้มข้างตัวเกร็งส่งเสียงคำรามของขึ้นนะฮะ
ญาติก็นิมนต์พระสงฆ์มาอาบน้ำมงน้ำมนต์ให้ สวดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะฮะ
แม่ของนายนิกรก็บอกว่าคือคืนก่อนเนี่ยนิกรขอเงินไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มกิน
จนเมาเมาแล้วคุ้มครั่งพอตื่นเช้ามาก็เลยคุ้มครั่งแบบนี้
แม่ก็ลูกฉันโดนของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทำไมเป็นอาการแบบนี้
ก็เลยนิมนต์พระท่านมาทำพิธีให้นะเชื่อว่าโดนคุณสัยเสน่ห์อะไรต่าง
มนต์ดำเข้าไปนะฮะแต่พอไปถึงวัดนายนิกรกลับอารวาส
ไม่ยอมให้พระท่านทำพิธีครับจะทำร้ายพระสงฆ์ด้วยนะฮะ
ท่าไม่ดีก็เลยโทรแจ้งเจ้าที่ฝ่ายปกครองมา
มาช่วยกันตรวจสอบระงับเหตุหน่อยนะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาโอ๊ยแม่เอ้ย
ลูกแม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของมนต์คุณสัยมนต์ดำอะไรหรอก
นายนิกรเสพยามา

สุดท้ายนะฮะไม่ได้พาไปวัดนะฮะตำรวจ
แล้วก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ย

รับตัวเข้าไปสู่กระบวนการบำบัด
เรื่องของการติดยาเสพติดต่อไป

ว่าเขาอยู่ที่บ้านในห้องเขามีของผิดกฎหมายหรือเปล่าลองตรวจสอบดู